สัปดาห์นี้จะพาไปพบกับเจ๊แดงสามย่าน
ตำนานคอหมูย่างระดับมิชลินที่เหล่าศิลปินดารา
บุกไปชิมกันเป็นว่าเล่นอร่อยถึงขั้นนักธุรกิจคนดัง
ลงทุนตื้อเป็นสิบปีเพื่อที่จะขอสูตรจากต้นตำรับ
แล้วเจ๊แดงยอมใจอ่อนตอนไหน
มันมีวันหนึ่งป้าแดงเขาบอกว่าป้าแดงเนี่ยมีภาระอยู่อย่างนะ
แกบอกว่าป้าแดงมีแมวเยอะ

วันที่เราเปิดขายจริงอะเปิดไปได้สองนาทีมั้งครับ
อเดอร์เยอะมากเข้ามาสองสามร้อยไม่ไหวแล้ว

และอีกหนึ่งร้านอร่อยสุดจัดจ้านย่านนวลจันทร์
โดยกุ๊กขี้เมายูทูปเปอร์คนดังของเหล่านักชิม
ขายเดือนหนึ่งนี่สามสี่ล้าน
ที่พร้อมจะมาเผยเรื่องราวชีวิตที่ไม่ได้สนุกสนานเหมือนในคลิป

โอ้โหนั่งกันเหงาเลยผมบอกเลย

และการเผยสูตรซอสอเนกประสงค์ที่ผัดได้ครอบจักรวาลแบบฟรี

นี่ไง สูตรตัวนี้เป็นสูตรที่แบบว่าผัดได้ทุกอย่างเลย

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยาก

ว่าเป็นแหล่งที่บันเทิงกระเพาะอาหารของเรามาก
ทีเดียวและตอนนี้พิธีกรข้างๆอย่างคุณก้องนวัฒน์นั้นก็เล่นแต่โทรศัพท์มือถือ ครับ

ก็เราอยู่ที่ทาวน์ทาวน์แล้วเราจะไปกินร้านสามย่านทำไม สอง

และหนึ่งในนั้นอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์แห่งนี้ครับ
คอหมูย่างเจ้าเด็ดตามเฮียมาเจอแล้ว

ที่เขาว่ากันว่านุ่มนุ่มหวานเค็มเผ็ดแบบกลมกล่อมหอมกลิ่นเต้าถ่านและข้าวคั่วได้อย่างทั่วถึงยังไงล่ะครับ
พูดแล้วก็น้ำลายสอ ยิ่งถ้าได้กินกับเมนูอีสานที่มีให้เลือกหลากหลายแล้วล่ะก็ โอ้โหแม่เจ้า มันเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
แต่ต้องบอกว่าสาขานี้เนี่ยครับไม่ได้ดูแลโดยเจ๊แดงนะแต่ได้คุณเบียร์ใบหยก
นักธุรกิจหนุ่มชื่อดังที่คลั่งไคล้และหลงไหลในรสชาติความอร่อยของฝีมือเจ๊แดงจนตามตื้อเพื่อขอซื้อสูตรมาเป็นสิบสิบปี
แต่เพราะอะไรที่ทำให้หนุ่มหล่อระดับเศรษฐีเลือกที่จะซื้อกิจการร้านส้มตำนี้มาดูแลต่อ
เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยครับ นะครับต้อนรับคุณเบียร์ใบหยกกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบียร์นี่ก่อนที่มาทำร้านเจ๊แดงเห็นบอกธุรกิจนี่เยอะมากเลย จริงๆก็บริหารธุรกิจที่บ้านนะครับ
เป็นกลุ่มโรงแรมบายก ค่ะ ครับแล้วก็มีจริงๆมีทำทำร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยอยู่แล้ว
ทำหลายอย่างอย่างนี้แล้วทำไมถึงมาสนใจธุรกิจเขาเรียกว่าอะไรอะ อาหารอีสาน
แบบว่ามันจะดูแบบบ้านๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ คอหมูย่าง ผมชอบกินอยู่แล้ว
ผมชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้งส้มตำอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็
ชอบชอบบริหารร้านอาหารอยู่แล้ว ชอบทำ business นี้อยู่แล้วครับ
ตอนร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทำนี่เป็นไงบ้างครับ feedback ที่คนรู้จักน่าจะเป็นของหวาน
ขนมญี่ปุ่น มีมีมีแกรมแพนเค้กนะครับ แล้วก็พาโบรชีสทาร์ตที่แบบ ยอดต่อคิวเยอะๆที่ ค่ะ
หลายก้อนตอนนั้นเป็นกระแสมากเลยนะโหตอนนั้นขายดีขายวันเป็นล้านเลยฮะ
วันละเป็นล้านบาทเลย แต่อันนี้คืออาหารไทยอีสานบ้านเราเลยนะ
ก็อยากจะมาจับธุรกิจแบบอาหารอีสานบ้างเหรอ ผมมองว่าธุรกิจไม่มีใหญ่ไม่มีเล็กอะ
มันมันก็มันก็เงินมันก็สามารถบริหารได้ให้มันให้มันพัฒนาได้ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นร้านเจ๊แดงครับ เรียนอยู่จุฬาครับมัธยมเนี่ย
ก็จะไปซื้อคอหมูย่าง เจ๊แดงแต่ผมเรียกป้าแดงนะ ค่ะ ครับป้าแดง
มาให้แบบหลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบชิมรสชาติอร่อย
อร่อยแล้วเราก็แบบฝันว่าอยากจะมีร้านส้มตำของตัวเอง นะครับ ครับ
แล้วก็บอกกับตัวเองนะถ้าไม่ได้ร้านนี้นะไม่ทำ
แต่เห็นว่าร้านนี้ไม่ได้ให้ง่าย ไม่ได้ได้มาง่ายๆสำหรับธุรกิจนี้
ต้องจีบนานเรียกว่าเป็นหลักสิบปีเลยตอนแรกแกบอกว่าอะไรครับตอนแรก
ก็ตำไปอะตำไปบ่นไปอะ เอ้ยยุ่งไม่เอาออกไปเกะกะร้านลูกค้าเยอะ
อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นประมาณเกือบเกือบสิบปี
คุณเดียก็คือตลอดสิบปีระหว่างทางก็จีบตลอด
ตือเท่านั้นที่ครองโลกน่าจะเป็นจริงล่ะครับ
ฟังคุณเบียร์เขาพูดถึงเจ๊แดงไปแล้วตอนนี้เนี่ย
เราไปฟังเจ๊แดงตัวจริงเสียงจริง
พูดถึงคุณเบียร์บ้างดีกว่าครับ
ว่าทำไมถึงใจอ่อนให้กับชายคนนี้
แต่ก่อนก็มาแต่ไม่ได้มาบอกว่า
จะมาเอาส้มตำลงไปขายนะ
แต่คือมาคุยเล่นคุยหัวอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่พอไม่รู้คิดยังไงแกมา

จริงผมว่าเราก็ไปอย่างจริงใจนะ
พี่ป้องแบบเหมือนแบบเราเราอยากเราอยากได้จริง

มาคุยที่ไหนไหนมันมีอะไรมันรำคาญแล้ว

ผมก็ตีกันนู่นเลยเรื่องภาระเรื่องเงินเรื่องบ้านเรื่องอะไรหรือเปล่า
นี่คือภาระที่ ง่ายที่สุดที่เราจะนึกถึง
แกบอกว่าป้าแดงมีแมวเยอะ

เข้าทางแมว ไปทางแมว

เราก็เลยบอกป้าแดงว่าป้าแดงเนี่ยรับผิดชอบให้

แม่เข้าทางเลยใช่ไหมล่ะครับเจ๊แดง

บ้านให้อยู่ นะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยต้องดีใจมากเลย ยอมรับว่าดีใจมาก แล้ว
ทำไมก่อนหน้านั้นไม่ยอมใจอ่อนทำร้านกับคุณเบียร์เขาล่ะครับเจ๊แดงคิดอะไร
อยู่ล่ะครับ เราไม่ได้คิดว่าเขาจะไปได้สวยความคิดของเรานะว่าส้มตำ
อย่างเงี้ยเช่าห้องเป็นแสนๆน่ะ เราคิดแล้วคิดอีกคิดจนหัวร่วงเลยเธอ
บอกคุณเบียร์คุณจะไปตำยังไงถึงคุณถึงจะได้ค่าที่เดือนละต้องเป็นแสน
เราว่าอย่างนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขารวยยังไงเราก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่า
ไม่ต้องห่วงหรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทำอะอยากทำอะเขาบอก
อยากทำถ้าอยากทำเราก็เปิดใจสอนเขาเต็มที่ อ๋อแบบนี้นี่เองล่ะครับ
ที่ไม่ยอมเผยสูตรหรือเปิดเคล็ดลับการทำไม่ใช่เพราะห่วงแต่เป็นเพราะห่วงตัวคุณเบียร์
ว่าจะไม่คุ้มทุนเอากลัวว่าจะเจ็บตัวน่ารักจริงเชียว
แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่คุณเบียร์ได้เข้ามาช่วยดูแลกิจการร้าน
จากเจ๊แดงสามย่านสาขาต้นตำรับแล้วตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จกระจายสาขาไปกว่าแปดแห่ง
ภายในเวลาแค่ปีเดียวที่สำคัญยังได้สามพี่น้องตระกูลฉัดบริรักษ์
มาร่วมธุรกิจอีกด้วยล่ะครับซึ่งวันนี้เราก็มีหนึ่งในตัวแทน
มานั่งพูดคุยกับเฮียป้องและน้องใบตองด้วยล่ะครับ อีกหนึ่งหุ้นส่วนของคุณเบียร์เนี่ยก็คือบ้านฉัตรบริรักษ์คุณบอยปกรณ์เขาเลยส่งน้องชายมาเป็นตัวแทนวันนี้ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี มาเป็นหุ้นส่วนกันได้ยังไงอะคะ จริง ๆ บ้านผมกับบ้านพี่เบียร์
เนี่ยรู้จักกันมาหลายปีแล้วครับ แล้วก็เรื่องป้าแดงเนี่ยก็คือมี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
แต่เราก็เราก็มองว่ามันเป็นอาหารที่ใครๆก็ทานได้อะ ใช่ไหมฮะเราก็เลยบอกอะงั้นลองลองเปิดดู ครับ ขายดีไหมครับอ่าว่าตรงๆเลย ดีครับก็ดีดีกว่าที่ผมคาดไว้ดี ดีครับเพราะว่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นอาหารที่อย่างที่บอกเมื่อกี้มันมันทานง่าย ครับ ค่ะเราดูแลรสชาติยังไงมีครัวกลางหรืออะไรยังไงคะ อ่า ก็คือกระจายอาหารออกไปจากครัวกลาง มีครัวกลางด้วยครับมีครัวกลาง ด้วย ใช่ครับ
ที่มันที่มันตัดกันให้มันลงตัวอะยำไก่ทอด ต้องบอกว่ามันคือไก่ทอดอะค่ะ
เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาแล้วพอผสมกับน้ำยำอะอร่อยมาก
มันมีความแซ่บตัดกับความแบบเค็ม ลาบปลาดุกนะครับอร่อย.
แล้วนี่เคี้ยวมายังไม่มีกล้างยังไม่เจอกล้างเลยนะครับอร่อยมากแซ่บกำลังดี
อันนี้คือส้มตำปูปลาร้านะคะคือรสชาติของส้มตำปลาร้าค่ะ ครับผม
มันจะมีความเป็นอีสานแต่มันจะไม่ได้เหม็นปลาร้าออกมา
สำหรับคนที่แบบทานปลาร้าได้หน่อยหน่อยคุณทานได้แล้วก็เส้นเขาอะกรอบมาก
มันได้สิพอได้พอได้แล้วอะ
ขอให้รวยขอให้
ยังคงอยู่กับร้านเจ๊แดงสามย่านร้านอาหารอีสานเลิศรส
และตำนานคอหมูย่างที่การันตีความอร่อยด้วยรางวัลมิชลินสองปีซ้อน
ที่ตอนนี้ขายดีสวนกระแสโควิดจนฉุดไม่อยู่เลยล่ะครับ

วันหนึ่งใช้คอหมูย่างเยอะขนาดไหน
ประมาณวันหนึ่งก็ครึ่งตัน
ครึ่งตันเกินครึ่งตันบ้าง คือห้าร้อย
แล้ววันแรกที่เปิดรับออเดอร์เห็นบอกว่าเปิดปุ๊บ

คือด้วยความที่เราโปรโมทไปก่อนด้วยครับโปรโมทไปก่อนสักสามวัน
ก่อนวันที่เราจะขายจริงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้คาดคิดพอวันที่เราเปิดขายจริงอะ
เราเปิดสิบโมงครับผมแล้วก็เปิดไปได้สองนาทีมั้งครับ

สองสามร้อย สองนาทีออเดอร์
สามร้อย ใช่เหมือนคนแบบรอกด
เปิดขายออนไลน์ครั้งแรกไม่ถึงสองนาที
อยู่คนกดสั่งล้นทะลักถึงสองถึงสามร้อยออเดอร์
จนถึงขั้นต้องปิดระบบกันเลยทีเดียว
ว่าแต่เจ๊แดงครับอยากจะบอกอะไรลูกค้าที่น่ารักทุกท่านไหมล่ะครับ
ต้องขอบคุณมากเลยลูกค้าทุกท่านเลย
โอ้โหเราดีใจมากเลยดีใจแบบว่านั่งมองไลน์แมนทุก คนเลยแบบว่า
คุณเบียร์หรือว่าใครน้องช่วยรับออเดอร์กันเดินขวักไขวกัน
เราก็ดีใจแทนเขามากเลย
กราบขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ
ส่วนตอนนี้คุณเบียร์และคุณพัฒน์ขอเปลี่ยนบรรยากาศ
เฮียป้องและน้องใบตองมาเข้าครัว
เพื่อฝึกทำเมนูง่ายที่อร่อยแซ่บซีดจี๊ดจัด
ไม่แพ้เมนูไหนอีกหนึ่งเมนูกันดีกว่าครับ
อีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ทางร้านอยากแนะนำก็คือยำคอหมูย่างค่ะ

ขั้นตอนแรกครับคือหั่นหมูก่อน หั่นหมูก่อนนะ

ทำเป็นยำได้ด้วย เชฟเมื่อกี้เชฟบอกว่าหั่นสี่ห้าองศา ผิดทางเฮ้ยได้อยู่ ต้องโชว์หน่อยเพราะนี่
บอกว่าจะเพิ่มแฟรนไชส์เผื่อ จะมาสมัครงานอ๋อ
โดนใจกัน ได้ นี่เป็นการหั่นคอหมูมันได้สิ ได้ครับได้ครับ ได้พอได้พอได้แล้วอะ ขออนุญาตดูใกล้ๆได้ไหมคะได้จริงเหรอคะ
จริงนี่จริงจะเสร็จแล้วนะ ใช่ ดูเหมือนไม่ยากจะบอกก่อนนะว่า
ขั้นตอนในการหมักไปย่างคอหมูเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับ
มีสูตรเฉพาะของทางเจ๊แดงนะฮะ
มาแล้วนะครับยำคอหมูย่างบายเจ๊แดงสามย่านนะครับ
และนี่ก็คือยำคอหมูย่างเมนูที่ขายดีอีกอย่างของทางร้าน
ต้องบอกว่าความอร่อยของยำคอหมูย่างร้านนี้เนี่ยครับ
อยู่ที่เขาใช้เนื้อส่วนเดียวกับคอหมูย่างระดับมิชลิน
ทำให้มีกลิ่นหอมของน้ำหมักจากข้าวคั่วและงาขาว
พร้อมกับยังมีความเผ็ดร้อนของพริกป่นที่เป็นส่วนผสมหลักอยู่แบบเต็มเต็ม
ส่วนความแตกต่างของคอหมูย่างจิ้มแจ่วและยำคอหมูย่าง
จะอยู่ที่เขาเลือกส่วนรอบนอกของเนื้อมาเสิร์ฟให้ลูกค้าเท่านั้น
เพราะจะมีความเกลียมหน่อยกัดแล้วดังกรุบกรับกรอบนอกนุ่มในของจริง
ยิ่งได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดที่ทางร้านทำเองอีกด้วยแล้วก็
โอ้โหสั่งมากินเลยได้ไหมล่ะครับเนี่ย
แต่ช้าก่อนเพราะวันนี้คุณเบียร์และคุณพัฒน์เขามีสิทธิพิเศษมามอบให้กับคุณผู้ชมกันด้วยล่ะครับ
ครับผมก็คือสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ที่แฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ ค่ะ
ก็คือรับฟรีไปเลยยำไก่ทอดครับผม
ยำไก่ทอดที่เป็นเมนูแบบว่าฮอตฮิตอันดับสอง

ครับผมซึ่งโปรโมชั่นนี้ก็คือถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ

ฝ่าฟันตั้งธุรกิจตอนโควิด

เคล็ดลับให้คุณผู้ชมที่อยากจะมีกิจการของตัวเองช่วงนี้หน่อยครับ

เราต้องซื่อสัตว์เราต้องทำอาหารให้มันได้คุณภาพ
เราต้องทำราคาให้มันเหมาะสม

อันนี้อันนี้สำคัญมากครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเวียและคุณพัฒน์นะฮะ
ทั้งข้อคิดเทคนิคการทำธุรกิจดีนะครับ

ขอบคุณค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะทำธุรกิจให้ปังแบบนี้นะคะ
สินแสชัยเขามีคำแนะนำค่ะ
ว่าร้านของคุณนั้นตั้งอยู่ในทางลมหรือเปล่า
เพราะความหมายของลมเท่ากับทรัพย์
วันนี้สินแสชัยมีคำแนะนำมาฝากรับรองว่า

ถึงเวลาที่สินแสชัยจะนำสาดพลังแห่งฟ้าดิน
บุกไปหาพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
เพื่อปรับห่วงจุ้ยให้เสริมทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้า
วันนี้สินแสชัยเขากำลังหาตัวอย่างของร้านทำเลทอง

เพราะลมจะพัดพลังงานที่ดีหรือทรัพย์เข้ามา
ส่งผลให้การค้าเจริญรุ่งเรืองนั่นเองล่ะครับ
กระแสลมมาจากทางทิศตะวันตก
อ่าร้านเนี้ยมันจะต้องขายดีแน่นอนเลยครับ

ที่ขายอาหารอีสานสุดซีดร้านนี้นั่นแหละครับ
สินแสดูห่วงจุ้ยแล้วว่า
อนาคตเนี่ยจะต้องเป็นเศรษฐีแน่นอน
เอ้าสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อแตงค่ะ

ร้านพี่แตงเนี่ยมันตั้งอยู่ในทำเลที่ถูกต้องพอดีเลย

ผมดูร้านคุณโอ้โหคนไม่ขาดสายเลย

ลมมันไหลมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ซึ่งลมตัวเนี้ยมันไหลเข้ามาผ่านหน้าร้านพี่แตงเนี่ย
ซึ่งร้านพี่แตงหน้าร้านหันไปทางทิศใต้
มันจะไหลผ่านหน้าร้านทิศใต้ไปทางสู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้เช่นเดียวกัน
แต่ว่าลมทางทิศตะวันตกเนี่ย
มันมาหยุดที่ร้านพี่แตงเขาก่อน

ทำให้คนเขาอยากจะมาดูนู่นดูนี่การค้าก็จะดีด้วย

ที่ร้านนี้ขายดีเพราะกระแสลมไหลผ่านเข้ามา
แล้วมาชะลอตัววนเวียนอยู่หน้าร้านแบบนี้ช้า
ว่าแต่กระแสลมเนี่ยมันมาหยุดที่หน้าร้านนี้ได้ยังไงล่ะครับ
แล้วทำไมลมมันไม่ไหลผ่านไปเลยล่ะครับสินแส
มันไม่ไหลออกเพราะว่าที่นี่มันมี
มีสิ่งปลูกสร้างเยอะเช่นมันมีร้านลวงเยอะ
ลมก็ไม่ได้ไปเร็วถ้าไปเร็วร้านพี่แตงก็จะขายไม่ดีเหมือนกัน
ตอนนี้ลมมาอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันไปชน
ร้านลวงที่ขายอยู่ในระแวกนี้ทั้งหมดเลย
มันก็เลยไหลอบอวนวนอยู่ตรงนี้ครับ
ทรัพย์ก็ไม่ได้ไปไหนลูกค้าก็วนอยู่ตรงนี้

เป็นไปได้ให้หาร้านที่หันหน้าไปทางทิศใต้
เพราะเป็นทิศที่มีลมไหลผ่านนานถึงเก้าเดือน
นั่นหมายความว่าเราจะสามารถเก็บกักพลังลม
หรือในทางห่วงจุ้ยก็คือทรัพย์ได้เยอะขึ้นนั่นเองล่ะครับ
แล้วร้านนี้มีอะไรที่ควรจะปรับอีกไหมล่ะครับสินแส
ร้านพี่แตงเนี่ยเขาก็มีจุดอ่อนนะครับ
จุดอ่อนจุดบอดอะไรยังไงล่ะครับสินแส
ขายดีแต่กล้าใช้นะฮะเจ้าของร้านกล้าใช้
ใจกว้างใจสปอร์ตเหตุผลเพราะอะไรนะครับ
ผมมาสังเกตว่าก๊อกน้ำมันมาอยู่ในเคยอยู่ในตำแหน่งที่เก็บตังค์ที่ผมสอบถาม พี่แตงมาแล้วนะครับ
ถ้าจุดเก็บตังค์อยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกับก๊อกน้ำกล้าได้กล้าเสียกล้าใช้คนยืมเงินก็ง่ายนะฮะกล้ากล้าให้ด้วย
จริงหรือเปล่าล่ะครับพี่แตง

ส่งลูกเรียน ซื้อ บ้าน ซื้อรถ ส่งลูก เรียน อ่าฮะอ่าฮะ
มันได้เหตุผลเพราะเรื่องเก๊เงินเนี่ยแหละ นะครับถ้าสามารถย้ายเก๊เงินได้นะผมเชื่อว่า อยู่นะครับ ค่ะ
จำเอาไว้ครับคุณผู้ชมอย่าให้จุดเก็บเงินและซิงค์น้ำอยู่ตรงข้ามกันเดี๋ยวจะไม่มีเงินเก็บเอาได้นะครับ
รู้แบบนี้แล้วรีบเขยิบที่เก็บเงินหรือซิงค์น้ำให้อยู่เยื้องกันโดยด่วน
ลองไปปรับใช้ดูรับรองรู้เรื่องเฮง

สูตรตัวนี้เป็นสูตรที่แบบว่าผัดได้ทุกอย่างเลยซอสเงินล้านครับผมบอกเลย เฮ้ยกู
เอาสูตรกุ๊กไปทำเนี่ยเนี่ยมีรายได้เลยนะ
กุ๊กเนี่ยทำนู่นทำนี่กุ๊กได้เมนูเพิ่มที่ร้านขอบคุณมาก

ถ้าพูดถึงพ่อครัวยูทูปเบอร์คนดังในโลกโซเชียล
ณตอนนี้คงต้องยกให้กับกุ๊กขี้เมาสุดเฟี้ยวคนนี้เลยล่ะครับ

ข้ามไข่ขยี้ครับผม
กับคอนเซ็ปต์กินทำเที่ยวเหมา
ที่ทำเอาคนดูชอบใจ
ด้วยลีลาการสอนการทำอาหารที่ไม่เหมือนใคร
เพราะเขาเผยสูตรการทำอาหารของร้านเขาแบบหมดเปลือก
จนทำให้มีคนติดตามเป็นแสน
ตอนนี้เนี่ยตามไปชิมและไปคุยกับคุณเป้เจ้าของร้านกุ๊กขี้เมากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับพี่เป้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับอาหารวางเรียงรายอยู่แล้วมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเมนูทีเด็ดที่สุดเลยที่ลูกค้าต้องมาคือกะเพราเนื้อครับ
กะเพราเนื้อกะเพราเนื้อจะเป็นกะเพราเนื้อแห้งนะครับผมเป็นเนื้อโบราณใส่พริกแห้ง
เห็นบอกว่าเป็นเนื้อวากิลเหรอเนื้อบดไทยวากิล
ยังมีอีกมีเมนู อะไรครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทานคู่กับกะเพราเนื้อเอาไว้ตัดรสกะเพราเนื้อ
นั่นก็คือไข่ขยี้ครับจริงแล้วไข่ข้นนี่แหละครับ
เมนูต่อไปเขียวหวานเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นครับผม
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูของคุณป้านี่ทำนี่ผมไม่ทำเองผมบอกเลย
กุ๊กเป้คนดังแห่งยูทูปเขาคอนเฟิร์มความอร่อย
เผยสูตรวิธีการทำทุกเมนูในช่อง
ไม่แน่จริงเนี่ยไม่กล้าคุยกล้าทำแน่นอนครับ
แต่นอกจากสามเมนูที่ว่าทางร้านยังมีเมนูแนะนำ
ที่ถ้ามาที่ร้านต้องมากินให้ได้นั่นก็คือ
ข้าวผัดเนื้อเข็มหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
กุ้งดองน้ำปลากวนซึ่งทุกเมนูเนี่ยพี่อาร์มเขา
พี่อาร์มครับอร่อยไหมล่ะครับ
อร่อยทุกเมนูอันนี้เรื่องจริงไม่ได้อวย
อย่างแรกเลยกะเพราเนื้อวากิลผัดได้แห้งมาก
แล้วมันเผ็ดถึงเครื่องจริงจริงส่วนหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
มันกรอบแล้วก็รสชาติดีเหมาะกับข้าวสวย
แล้วข้าวผัดเป็นรสชาติที่ผมชอบเลยอะมันจะแบบหอมหอมมันมันนะครับ
แล้วยิ่งทานไปพร้อมกับตัวเนื้อเค็มรสชาติดีมาก
แกงเขียวหวานเนื้อกับเอ็นตุ๋น
คือทั้งเนื้อมันก็นิ่มอยู่แล้วนะแต่เจอเอ็นเข้าไปอีก
โอ้โหนิ่มเลยและตัวนี้นี่พลาดไม่ได้
โอ้โหกุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าหอมหอมแบบไทยมันไม่ได้เค็มนะอร่อยมากเลยนะครับ
ต้องบอกว่าคุณเป้เนี่ยครับฝีมือการปรุงอาหารของเขาไม่เป็นสองรองใคร
การันตีโดยพี่อาร์มของเราแต่บอกเลยครับว่ากว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย
เกือบจะเสียคนมาก่อนนะครับ
แต่ก่อนนี่คุณก็ใช่ย่อยนะ

แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงก็คือเหมือนว่าตอนเข้าวิทยาลัยแน่นอนครับสภาพอย่างเราจบมา หนึ่งจุดห้า
ก็ไปเข้าวิทยาลัยที่เป็นเอกชนอยู่แล้ว
ค่าเทอมก็ระดับหนึ่ง ใช่ครับเทอมละห้าหมื่นอย่างเงี้ย

มันเป็นหนักคุณพ่อที่แบบหนักขึ้นอีก

แล้วพอตั้งใจปุ๊บเราดันไปเข้าถูกสายไปแล้วครับ

วิชาที่เรียนมันเริ่มตรงกับสิ่งที่เราต้องการ
เราก็เริ่มเริ่มสนุกกับมันแล้วเริ่ม enjoy กับมันแล้ว

คือตัวเราก็แบบว่าเหมือนโตมาสบายมาก
นี่คือจุดที่ผมคิดเลยว่าแสดงว่าการที่ผมเนี่ย
โตมาสบายขนาดนี้แต่ว่าคุณพ่อก็ต้องทำงานหนักมาก
ผมมีรถคนละคันอย่างเงี้ครับแบบว่าทุกอย่าง
พ่อจัดการให้หมดวันหนึ่งเราก็ต้องทำได้อย่างนั้น
แล้วก็ต้องดูแลคนอื่นให้ได้เหมือนที่พ่อเราเคยเป็น
จากเด็กเกเรสัมมะเลเทเมาสุดท้ายกลับตัวกลับใจ

และด้วยความที่คุณเป้ชอบการทำอาหารมาตั้งแต่เด็ก
จึงศึกษาต่อในด้านอาหารเมื่อจบมา
คุณเป้ก็ไปเป็นเชฟอาหารไทยในโรงแรมใหญ่

คุณพ่อก็อยากให้ออกมาเปิดร้านของตัวเอง
แต่การเปิดร้านอาหารมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณเป้คิดนะสิครับ
เริ่มต้นเลยเนี่ยเราทำร้านข้าวต้มก่อนครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้ทำต่ออะไรยังไง
นูเยอะเนี่ยควบคุมไม่ค่อยได้
คอร์สเนี่ยมันสูงตลอดเพราะว่าเมนูมันเยอะไปหมด
โอ้โหตู้ฟิตนี่สามสี่ตู้ไม่พอสักที

เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดมาเปิดอีกร้านนึงเนี่ย

ตอนนั้นกระแสบุฟเฟ่ก็กำลังเข้ามา
คนก็ทำกันเยอะแยะผมก็ไปทำบุฟเฟ่โคขุน
จัดให้เลยเจ็ดสิบโต๊ะสามร้อยซีส

ใช่ครับขายเดือนหนึ่งนี่สามสี่ล้าน
เฮ้ยเดือนหนึ่งตั้ง สามสี่ ล้านก็ดีแล้ว

เพื่อจะได้กำไรแค่แค่นี้นะครับ
มองว่ามันไม่คุ้มค่าเวลาของเรา

โชคดีว่าเพื่อนทำงานอยู่ในแบรนด์หนึ่งแล้วกัน

ว่าที่จีนก็ตามหรือที่ต่างประเทศก็ตามเนี่ย

หมูทอดปลาร้าทำไมต้องหมูทอดปลาร้า
จริงตอนนั้นน่ะแอบอิงกระแสนิดนึงนะครับ

อ่าใช่ คอกวัวดังมากเลยร้านนั้นสมัยนั้น

คือตัวเราเองก็มีสูตรของเราหมายถึงหมูหมักหมูย่าง

แล้วเอาความสะดวกสบายเข้ามาอยู่ในกลางเมือง

ถามหน่อยไอ้ช่วงที่มันขายดีวันหนึ่งหมดไปกี่กล่องอะไรยังไง

เทียบเป็นกิโลกรัมหรือเป็นตันก็ได้

สมัยนั้นก็เป็นตันอยู่ครับต่อเดือน
เดือนเป็นตันเลยนะเนี่ยยุคโควิดใครก็ได้รับผลกระทบเราก็น่าจะโดนหมดแหละ
คือตอนแรกปุ๊บพอโควิดมาปุ๊บขายดีเลยครับขายดีกว่าเดิม
แต่ระหว่างนั้นนะครับต้องบอกว่าทุกร้านที่ไม่เคยเข้าเดลิเวอรี่
วิ่งเข้า Delivery นี่คือจุดเปลี่ยนใหญ่ของวงการ Delivery เหมือนกัน อ๋อนี่ไง
โควิดจะมากี่ระลอกแต่ติดลมหมูทอดปลาร้าของคุณเป้ก็ยังขายได้
ถึงแม้รายได้จะลดลงนิดหน่อยก็ตามเพราะลูกค้ายังมั่นใจในรสชาติความอร่อย
ใครสนใจโทรสั่งกันได้เลยครับในกล่องก็จะมีหมูทอดหมูย่างสันคอ
หมูสามชั้นทอดรวมไปถึงไข่เป็ดต้มข้าวเหนียวชุดผัก
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแจ่วปลาร้าและแจ่วโบราณสูตรเด็ดของทางร้านนั่นเองล่ะครับ
เขามีสองเซตให้เลือกหม่ำกับดูโอเซตราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
กินได้ประมาณ สองถึงสาม คนและปาร์ตี้เซตราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท
กินได้สี่ถึงห้าคนนู่นนะครับเปิดร้านอาหารมาหลากหลายรูปแบบ
ทั้งร้านข้าวต้มสำหรับคนกลางคืนร้านบุฟเฟ่สำหรับวัยรุ่นคนทำงานที่เน้นกินจุ
ร้านเดริเวอรี่ที่ใครจะสั่งกินตอนไหนอยู่ที่ไหนก็ได้
ประสบการณ์โชคโชนทุกอย่างเหมือนจะราบรื่น
แต่บอกเลยครับว่าคุณเป้เนี่ยมาตกม้าตาย
ตอนย้ายร้านมาอยู่ตรงซอยนวลจันทร์เพื่อเปิดร้านกุ๊กขี้เมานี่แหละครับ
คือดังจากแถวพระรามเก้าคิดว่ามาตรงนี้ต้องดังแน่
โอ้โหนั่งดื่มกับคุณพ่อเนี่ย ต้องใช้คำว่าอยู่กันสองคนเลยดีกว่าครับ
อินเตอร์เฟสหน้าร้านเราด้วยอาจจะไม่เหมาะกับลูกค้าแถวนี้
ที่แบบเราเป็นห้องแอร์ห้องกระจกพวกเนี้ยครับ ครับ
ก็เลยทำให้ลูกค้าค่อนข้างอาจจะแบบกลัวกลัวกล้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
หรือว่าเรื่องราคาที่เราดันไปยกมาจากร้านนู้นมาสวมอย่างเงี้ยครับ
อาจจะไม่ได้ดูตลาดให้ให้ให้แบบตีตลาดแตกขนาดนั้นเราก็ปรับ อืม
เราทำครัวเพิ่มข้างหน้าเลยทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันเข้าถึงง่ายขึ้น
เป็นมิตรมากขึ้นนะมีกระทะอันหนึ่งมีครัวอันหนึ่ง
รู้สึกเฮ้ยกล้าเดินเข้ามาแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ปรับเมนูให้เท่าที่เราชอบก็ประมาณสามสิบสี่สิบเมนู
ลดลงมาเยอะเลยนะ ใช่ครับก็เริ่มปรับขึ้นมาเรื่อยจน
จนมาถึงตรงเนี้ยครับ ยุคนี้สมัยนี้นะ
จะขายของอย่างเดียวมันหน้าร้านไม่พอจริงนะ
คุณดูลายคุณดูลาย โอ้โหเป็นไง เฮ้ยไม่ไม่
ให้คุณดูไลน์อะไลน์เด้งใครทักมาไม่รู้ไหม
คนร้าย ดูเห็นไหม โอ้โห ตาย
ที่ทำเนี่ยเอาจริงด้วยกระมวลสันดาเลย
คืออยากแค่มีช่องทางสื่อสารกับลูกค้า

ทำไมต้องไปทรงนั้นคือมันเป็นตัวเราเองเลยไหม?

เห็นบอกว่าตอนที่เราทำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เผยสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านเราไปในนั้นด้วย

ไปทั่วเนี่ยเขาก็ไปทำเป็นก๊อปปี้คุณ
คุณไม่กลัวเหรอ เราอยู่ในครัวมา ครับ คือไอ้
แค่สูตรอะไรพวกนี้ก็คงมาทำไม่ได้หรอกจริงเพราะผมก็เจอสูตรมาเยอะ
แต่ทีเนี้ยพอเราให้ปุ๊บ ดันมีคนโทรมาเยอะเลยอิน
มาบอกเฮ้ยกุ๊กเอาสูตรกุ๊กไปทำเนี่ย

เมนูเพิ่มที่น้าขอบคุณมากมีคนโทรมาขอบคุณเราอะ มีคนหนึ่งเป็นคนแก่โทรมา ลูกขอบคุณลูกมากเลยนะครับครับเพราะอะไรครับ ไม่รู้จักครับบอกว่าเนี่ยลูกชายทำหมูทอดอร่อยแล้วโอ้ ครับ ซึ่งเราไม่รู้จัก
เออ เนี่ยตั้งนานทำตั้งนานไม่อร่อยสักที มาดูคลิปกูก็ทำอร่อยเลย
จริงเราไม่เคยทำประโยชน์ให้สังคมหรอกพูดตรงเลย
ทำไมเรามีประโยชน์เฉยเลยวะ เห็นคุณเป้ชอบสังสรรค์กับเพื่อนๆแบบนี้เนี่ย
แต่ลึกแล้วเขามีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น
อย่างเช่นชุกวันนี้ที่เผยคลิปสูตรการทำอาหารให้กับผู้คนใน ยูทูบ แต่ภาพไข่ดาวหมดเลยดู
เพราะกำไรทางใจมันหาได้ยากกว่ากำไรทางการค้านั่นเองล่ะครับ
ส่วนตอนนี้คุณเป้รอทุกคนเพื่อที่จะแจกสูตรซอสผัดอเนกประสงค์ของทางร้าน
ซึ่งหลายเมนูในร้านของคุณเป้ก็ใช้ซอสตัวนี้
รวมถึงยังใช้กับหมูทอดติดลมเดริเวอรี่ของเขาด้วยล่ะครับ

เดี๋ยวคุณเป้จะแจกสูตรให้แบบฟรีๆให้ทุกคนเอาไปทำกินทำขายสร้างรายได้กันด้วยล่ะครับ

สูตรตัวนี้เป็นสูตรที่แบบว่าผัดได้ทุกอย่างเลย

ใช่ครับเขาเรียกซอสผัดอเนกประสงค์ซอสเงินล้านครับผมบอกเลย
พ่อพระแบบนี้นี่เองล่ะครับ
ถึงทำให้มีผู้คนติดตามในยูทูปเป็นแสนแสน
ส่วนผสมที่ใช้มีอะไรบ้างล่ะครับคุณเป้

ยี่ห้อกับส่วนผสมนะครับก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นเอาแล้วกันนะครับผม

ตามคาแรคเตอร์เขาจริงครับไม่โซเซสงสัยจะปรุงไม่อร่อย
น้ำมันหอยผ่านไปใส่อะไรต่อล่ะครับคุณเป้

ไม่ได้จริงใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องดราม่านะครับผม

ใครชอบใส่ก็ใส่แต่ใคร ใช่ครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่ว่ากันครับผม

ผงผงปรุงรสครับผม ผงปรุงรสแบบนี้เอาเอาเอา นี่คือ ซอสปรุงรส แล้วก็ ซอสปรุงรสครับผม
ใส่ไปเลยครับ อ๋อ แล้วก็น้ำตาลทรายครับผม นี่เพิ่มความหวาน
ใช่ครับใส่ไปเลยครับโอ้แล้วก็พริกไทยนะครับนิดหน่อย
พริกไทยลงมานิดหน่อย ใช่ครับแล้วก็ส่วนผสมสำคัญ อะไร
นะครับผมก็เป็นมาจากจีนน่าจะรู้กันหมดแหละ
ใส่ส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยก็กวนคนให้เข้ากัน
แต่ถ้าอยากให้เจ้มจนมากกว่านี้
คุณเป้เขาบอกว่าเอาไปขึ้นไฟให้น้ำตาลละลาย
แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นเพียงเท่านี้เราก็จะได้ซอสผัดอเนก
ครับว่าแต่สูตรนี้เนี่ยคุณเป้ได้มายังไงล่ะครับ
คือผมเมื่อก่อนก็จะแบบมีพ่อครัว

เขาเก่งมากคือผมบอกเขาว่าผมไม่เกียจนั่งปรุงแล้ว

เหมือน brainstorm กันก็ทำชิมทำชิมจนได้ตัวนี้มา

เนี่ยพอผสมทุกอย่างทุกอย่างเข้าด้วยกันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ใช่ครับได้ออกมาเป็นน้ำซอสอย่างเงี้ย
ทำซอสเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาปรุงแล้วล่ะครับ
แต่ในเมื่อคุณเป้บอกว่าเป็นซอสสูตรเด็ดที่ใครก็เอาไปทำกินทำขายได้
เพราะฉะนั้นพี่อาร์มของเราก็เลยขออาสาลงมือทำกะเพราเนื้อเมนูเด็ดของทางร้านเองซะเลย
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็นำไปทำได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
โอ้คุณผู้ชมนี่ผมกำลังเคลือบเคลือบเคลือบกระทะเลย
เทน้ำมันออกเลยเลยครับเดี๋ยวเราจะ ลวนเนื้อก่อนลวนเนื้อก่อน อย่างนี้อย่างนี้
เอาไปเลย เนื้อให้แห้งก่อนนะครับ
น้ำลายสอแล้วใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
ว่าแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยใส่น้ำมันลงไปแล้วก่อนผัดเนื้อ
ทำไมต้องเทออกด้วยล่ะครับ พี่เกลี่ยเนื้อไปข้างบนหน่อยครับ
อ้าวเกียร์ไปข้างบนอ่า ให้มันให้น้ำมันมันลงมานิดนึง

เรามีน้ำมันที่เอาไว้เจียวพริกกระเทียมแล้วนี่จะเป็นน้ำมันของตัวเนื้อจริงจริงเลยนะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัวทีเด็ดเลย อ๋อ ที่เด็ดคือใช้น้ำมันจากเนื้อของตัวมันเองนี่เอง
อย่าลืมนะคุณผู้ชมเมื่อเรารัวเนื้อจนแห้งจนมีน้ำมันจากเนื้อออกมาแล้ว
ใส่พริกและกระเทียมลงไปต่อได้เลยล่ะครับ แล้วใส่พริกแห้งเพื่อความเผ็ดร้อน
อันนี้ผัดให้ให้หอมหอมนิดนึง อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเนื้อเข้ามาตลบได้เลยครับ
ทีเด็ดอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือซอสผัดใส่ลงไปเลยครับแม่อย่างนั้นแหละครับอ่า
เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผัดกระเพราเนื้อสูตรเด็ดจากทางร้านกุ๊กขี้เมาแล้วล่ะครับ
นอกจากจะมาเผยสูตรซอสอเนกประสงค์บอกวิธีการทำเมนูขายดีของทางร้านยังไม่พอครับ
คุณเป้เขายังมีสิทธิพิเศษสำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงด้วยล่ะครับ สำหรับแฟนรายการนะครับ
บอกว่ามาจากเศรษฐีป้ายแดงลด สิบเปอร์เซ็นต์ครับอาหารตลอดทั้งเดือนเลยครับผม
ลดให้ตั้งสิบเปอร์เซ็นต์พี่เป้แกใจดีขนาดไหนใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เป้มากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ใครที่เห็นแล้วคิดว่าทำเองยุ่งยากแนะนำให้ไปชิมที่ร้านกุ๊กขี้เมาจะดีกว่านะครับ
ตั้งอยู่หน้าปากซอยนวลจันทร์สามสิบแปดติดถนนใหญ่
ใครหาไม่เจอจริงหรืออยากจะโทรสั่งก็กดไปได้เลยครับ
ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้แต่เรื่องราวดียังไม่หมด
เพราะพี่อาร์มและน้องใบตองรอมอบสิ่งดีสุดพิเศษ
ให้กับคุณผู้ชมที่สตูดิโอแล้วล่ะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ
หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าห้าโมงเย็น
ต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้บอกเลยว่าบุกมาถึงในครัวนะครับเพราะอยากจะมาล้วงลับสูตรเด็ดของเมนูในตำนานนี้นะครับ
ยำคอหมูย่างครับค่ะมั่นใจมากเพราะเพราะมีเชฟอยู่เพราะมีเชฟอยู่
นี่ไงสี่ห้าองศา อ่าได้ครับ ทำไมต้องสี่สิบห้าองศาครับ เพราะถ้า
เก้าสิบแล้วมันจะตรงไปแล้วมันจะตรงไป